เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ อยากรู้ ไปไวเลย
แล้วใช่ไหมว่าเป็นสปายังไงติดตามกันเลยครับ
กับช้าง โอ้ทำสปาให้ช้าง อุ้ยเอาเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ที่ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่โรงเลี้ยงช้างแห่งนี้ควานช้างแล้วก็สัตวแพทย์นะครับเขากำลังช่วยกันทำสปาโคลนให้กับ
เจ้าแม่น้อยลำปางก็คือช้าง

ผสมเอาไว้ในโครนก็คือมีย่าสาบเสือย่าปกตอมายราบแดงเปลือกต้นประดู
เปลือกต้นซ้อเปลือกต้นเพการา
หมักจนได้ที่แล้วก็เอาช้างไปทอด ไม่ใช่แบบนั้นล้อเล่น ไม่ใช่สิ

คือเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรแต่ละอย่างที่ถูกใส่ลงไปเนี่ยมันมีประโยชน์นะ

พอเอาไปพอกกับผิวของช้างแล้วเนี่ยนะ
แล้วก็มีโคนขัดถูขัดถูขัดถูตัวช้างไปด้วย

นั่งให้ขัดให้ถูอย่างกับคนเลยอะ

ส่งเสียงร้องแป้นสบายใจดี
ผงกงวงขึ้นมาแบบนี้
ชอบมากเขาบอกว่าช้างก็ชอบมากเลยนะครับ
มันจะเป็นการที่สมุนไพรซึมเข้าไปใต้ผิวหนังของช้าง
แล้วตัวหมัดตัวเห็บตัวปรสิตต่าง

ช้างมันก็เลยชอบล่ะครับ

ใส่ตื๊ดใส่ตื๊ด ช้างสายย่อ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเพลงช้างในเวอร์ชันนี้

สุดยอดจริงช่างไปหาเพลงให้มันเหมาะนะ
ก็ว่ากันไปนี่สปาช้างก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ